หลายคนต้องบอกก่อนว่าคือกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้ก็คือเป็นนักเรียนนักเรียนมัธยมนักศึกษานิสิตต่างๆใช่ไหมคะ
ก้านกล้วยเขาใช้เขาแบบนี้

โดนแกงหม้อใหญ่อะไรยังไงเดี๋ยววันนี้รวบรวมศัพท์ของกลุ่มผู้ชุมนุมมาให้ติดตามกันนะคะ
เวลาอ่านอ่านอะไรจะได้ไม่เอานี่เลย
ด่วนพบแกงหม้อใหญ่บริเวณแยกราชประสงค์เพราะวันนี้เขาเปลี่ยนไปแยกปทุมวันแล้วนะ
คำว่าแกงเนี่ยจริงจริงถ้าใครมีเพื่อนเป็นสาวสองอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะรู้นะในวงการว่าคำนี้ใช้มานานแล้ว
คือมันแปลว่าแกล้งแกล้งเล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่า
แกงในที่นี้คือแบบแกล้งบอกว่าจะไปราชประสงค์แต่สุดท้ายแล้วดริฟต์กระทันหันไปแยกปทุมวัน
ถ้าใครไม่เข้าใจเอ๊ะเขามีการแจกขนมจีน ไม่มีนะ เอาไม่มีไม่มีแจกค่ะ
แกงหม้อใหญ่ก็คือเหมือนกับแกล้งนั่นแหละค่ะเหมือนกับปั่นหัวเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งบังเกอร์ตั้งลวดตั้งอะไรรอกว่าจะ ขนกว่าจะย้ายก็เป็นบังเกอร์นะ คะ เกอร์ค่ะ
หรือคำว่าแกงเทโพก็มาจากสามคำแกงก็คือแกล้งเทก็คือทิ้งอะเทอะโดนเทอย่างเงี้ยโดนทิ้งอารมณ์อย่างนั้น
ส่วนโพก็คือพอลิสชิสินาะแหละแกงเทโพลแกล้งทิ้งชนัดฐาน
เกียมตั้งหม้อโปรดติดตามการนัดหมายไม่ใช่แค่กรุงเทพแต่ทั่วประเทศ

คำว่าเกียมจริงก็ใช้มาพักใหญ่แล้วเหมือนกัน

เกียมเอออันนี้เป็นศัพท์วัยรุ่นนะคะ
ต่อมาปฏิบัติการจุ๊ก

ปฏิบัติการจุ๊กแปลว่าอะไร

มาจากกลยุทธ์การเอาชนะคู่ต่อสู้แบบจุ๊ก

เอาชนะคู่ต่อสู้แบบจุ๊ก
หมากวางเกมดีรู้ทางหนีทีไล่

ก็คือหมายถึงพระถ้าเบบี้แครอทล่ะ

ก็คือสีขาว เขาก็นิยมผัก

็อกค่ากาแฟที่หลายคนชอบดื่มตำรวจศรีกากีเขาแบ่งแยกนะคุณ
ถ้าตำรวจศรีกากีคือม็อกค่ากาแฟแต่ถ้าโอเลี้ยงเลยเนี่ย
คือชุดควบคุม เออ อันนี้เป็นชุดควบคุม ดำปึ๊ดมาเลยแหละ
โรมานอฟโอ้โหฟังดูดี ฟังดูรัสเซียมาก
ดูรัสเซียมากเป็นผู้แฝงตัวในพื้นที่เพื่อสืบหาข้อมูลนะคะ
อ่า ส่วนโดเรมอน คุณธนาธรที่มาปรากฏตัวในพื้นที่ชุมนุม
ยังไม่หมดมะเขือเทศ สีแดง ยมบาลนะคะ ส่วนข้าวโพดดิบ ค่ะ
หมายถึงกลุ่มคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองสีไงมินเนียน

ดาราที่อยากชุบตัวตามกระแสก็เอาคำว่าชุบมา

ไม่ว่าจะโดนแกล้งแค่ไหนไปทันตลอด
และรถเข็นขายลูกชิ้นคือหน่วยข่าวเคลื่อนที่เร็วนะคะ

เขาบอกว่าตำรวจไปไม่ทันรถติดอะไรก็ตาม
เข็นขายลูกชิ้นอยู่ที่นั่นแล้ว

เขาติดตามทวิตเตอร์แน่เลยอะ
นั่นคือคำศัพท์นะคะให้ชมกัน
ให้ได้รับความเข้าใจกัน
ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันเนี่ยนะคะ